คุณผู้ชมคะเริ่มต้นข่าวแรกกันในวันนี้นะคะ
ต้องบอกว่าเช้าข้ามปีจริงนะคะ
ตั้งแต่ถูกตำรวจจับกุมคาบ้านพักนะคะ

พี่เสกได้ให้ตัวแทนหนึ่งในทีมงานนะคะทำหน้าที่เป็นแอดมิน
แล้วก็โพสต์เคลื่อนไหวลงในโลกออนไลน์อีกครั้งโดยภาพแรกที่โพสต์เป็นภาพสวัสดีปีใหม่แฟน
ที่คุณผู้ชมได้เห็นกันตอนนี้นะคะใช่แล้วพร้อมกับข้อความว่า
และขอโทษในความผิดพลาดครั้งนี้ด้วยครับ รวมถึงภาพภาพนี้คุณผู้ชมที่ปักหมุดเอาไว้เลยทีเดียวนะคะ
เป็นภาพที่พี่เสกถ่ายคู่กับแฟนสาวคนปัจจุบันคุณอีฟอภิษยาที่นั่งกอดแขนอยู่ไม่ห่างเลย
ซึ่งวันนี้เนี่ยอีฟก็ได้เดินทางไปพร้อมกับพี่เสกเพื่อดำเนินคดีที่จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะคะ
ก็คือเขาอยู่ด้วยกันตลอดเวลานั่นแหละนะคะคุณผู้ชมทั้งนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้ติดต่อไปยังผู้จัดการวง
ซึ่งก็ดูแลการรับงานคอนเสิร์ตของพี่เสกซึ่งได้รับคำยืนยันว่าตั้งแต่ตกเป็นข่าวด้านลบ
ยังไม่มีเจ้าภาพแจ้งยกเลิกงานในเดือนมกราคมนี้นะคะซึ่งมีถึงสิบงานด้วยกันประมาณสิบงานด้วยกันนะคะ
แต่ปกติในช่วงหลังปีใหม่เนี่ยไม่ได้รับงานมากนักจะคึกคักหลังกลางเดือนไปแล้ว
ซึ่งช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงพักวงหลังเทศกาลปีใหม่อยู่นะคะ ส่วนงานคอนเสิร์ตก่อนหน้านี้ที่ไม่สามารถไปขึ้นแสดงได้
เพราะว่าอยู่ระหว่างการถูกดำเนินคดีอย่างที่คุณผู้ชมได้ทราบข่าวกันไปนะคะ
ก็ไม่ได้ถูกเจ้าภาพฟ้องร้องเพราะว่าสามารถพูดคุยกันได้
และเชื่อว่าหากเสร็จสิ้นกระบวนการตามกฎหมายพี่เสกจะกลับมาขึ้นคอนเสิร์ตตามเดิมอีกครั้งนะคะคุณผู้ชม
คือต้องบอกว่าเรื่องราวของพี่เสกเนี่ยเป็นเรื่องราวที่สุดสะเทือนวงการบันเทิงจริงนะคะ
ก็ตรวจพบว่าปัสสาวะเป็นสีม่วงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีการออกมายืนยันว่าเป็นการใช้ยา

ถูกต้องนะคะเอาล่ะสำหรับคดีความของพี่เสกก็ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่อง
ว่าบทสรุปแล้วจะลงเอยยังไง
แต่ว่าพี่เสกก็ออกมาขอโทษถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ